เอาคุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่นครปฐมซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะรถสิบล้อเนี่ยหักหลบรถจักรยานยนต์ แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยเสียหลักค่ะคุณผู้ชมไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางทีนี้ไฟมันลุกท่วมเลยเดี๋ยวดูจังหวะที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ ครับ ครับ
มียังไงเธอคนออกมาได้ยัง
คนออกแล้วว่าคนวิ่งมาได้แล้วอะ
ไม่ใช่เรากลัวระบงระเบิดไงเธอเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่ไฟมันลุกท่วมหัวรถสิบล้อเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เฟซบุ๊คเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์เขียนข้อความเอาไว้ในเพจนะ
บอกว่าขับรถระวังด้วย
ตอนไหม้เนี่ยคนยังติดอยู่ในรถอยู่เลย
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย

ซึ่งคุณผู้ชมเสียงนี้
มันมีเสียงตอนที่เขาร้องโหยหวนน่าสงสารนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่ารถสิบล้อคันนี้

พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
คนขับสิบล้อก็ติดอยู่ในรถนะคะ

คนขับรถตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ด้วยความที่ไฟมันลุกท่วมแบบนี้

แล้วท้ายที่สุดคนขับรถสิบล้อก็ถูกไฟคลอก
เสียชีวิตอยู่ตรงพวงมาลัยเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนมาลัยแมน
จุดกลับรถใกล้กับปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ทีนี้คนในโลกโซเชียลพอเขาเห็นคลิปนี้นะ
ก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
หลายคนก็บอกว่าสงสารเพราะว่า รถสิบล้อคันนี้
หลบรถมอเตอร์ไซค์ทำให้ตัวเองต้องมาเสียชีวิต
นะคะขอแสดงความเสียใจด้วยกับคนขับรถสิบล้อและครอบครัวนะคะ